เรื่องนี้แม้ว่าจะผ่านฉลุยไปแล้ว
สำหรับการประชุมของสสในการพิจารณาพระราชกำหนด
กู้เงิน หนึ่งล้านเก้าแสนล้านบาท สามฉบับ
แต่ทีนี้ต้องเป็นเวทีของสว

เห็นบอกว่าโอ้โหจะชำแหละแบบข้ามวันข้ามคืนเหมือนกัน
แล้วเขาบอกว่าอย่าคิดว่าวุฒิสภาจะโหวตให้เสมอไปนะ

ติดตามการวิเคราะห์เรื่องนี้จากอาจารย์สุภาพคลี่ขจายกันเลย
ขีดเส้นใต้เมืองไทยสวัสดีอาจารย์นะครับ
สวัสดีครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ

เป็นประเด็นที่คนก็ติดตามกันเยอะนะครับ
วันที่ผ่านมาเรื่องในสภาสุดท้ายขึ้นมาก็
ก็อย่างที่บอกว่าผ่านฉลุย
เรื่องการใช้เงินเยียวยาแจกจ่ายให้กับคนที่ได้รับผลกระทบ โควิด
ฟังดูการอภิปรายทั้งสองสามวันไม่ค่อยมีใครติดใจเท่าไหร่

ถ้าฝ่ายค้านจะติงบ้างติงก็ว่าแหมไม่ทั่วถึง
แล้วก็แจกช้าไปหน่อยกว่าจะได้รับ
เสียเวลาฝ่ายรัฐบาลก็ชี้แจง
แต่ว่าประเด็นที่ผมคิดว่าเป็นไฮไลท์สำคัญ
น่าจะอยู่เรื่อง การใช้เงินสี่แสนล้าน
เพื่อไปเยียวยาไปฟื้นฟูเศรษฐกิจ
เพราะขณะนี้ เศรษฐกิจ ฟุบ ล่ม
แล้วก็อยู่ในภาวะที่เรียกว่าถ้าเป็นคนก็อยู่ห้อง ไอ ซี ยู
อาการโคม่า จริงๆแล้วภาวะเศรษฐกิจ
มันไม่ได้เป็นอย่างนี้เอาช่องเฉพาะที่โควิดมานะครับ
ลองถอยกลับไปสิครับก่อนโควิดจะมาเนี่ย
สงครามการค้าเศรษฐกิจเราเนี่ยย่ำแย่
มาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ไปห้างเนี่ยคนเดินห้างหลงเหลง
ร้านอาหารคนน้อยลงเริ่มทยอยปิดตัว
ธุรกิจต่างเริ่มทยอยปลดคนงานกันแล้วนะครับ
โควิดมาเนี่ยมาซ้ำเติม ให้สถานการณ์ ที่มันกำลังล่อแร่ลุ่งลิ่ง
อาการหนักขึ้นไปกว่าเดิม เอาฉะนั้น ปัญหาก็คือว่า
แล้วจะทำยังไง มีคนลุกขึ้นมาอภิปรายเยอะ
แต่ผมนั่งฟังการอภิปรายของสสหญิงคนหนึ่งชื่อผ่องศรีแซ่จึง
ที่ท่านเห็นในภาพเนี่ย คุณผ่องศรีไม่ใช่ดาวสภา
ไม่ค่อยมีใครรู้จักหรอกครับ เข้ามาเป็นสสปีสี่สี่
รุ่นราวคราวเดียวกับผมนี่แหละ แต่ว่าคราวนี้เนี่ย
เป็นสสที่ตั้งคำถามง่ายๆตั้งคำถามเรียบๆให้รัฐบาลตอบ
แล้วแต่ละคำถามเนี่ยโดนใจคนครับ เช่นข้อที่หนึ่ง
คุณผ่องศรีถามรัฐบาลว่า ท่านจะสร้างกำลังซื้อภายในประเทศอย่างไร
ท่านผู้ชมเข้าใจใช่ไหมครับว่าสร้างกำลังซื้อก็คือ
ทำยังไงให้คนมีกำลังซื้อ ให้คนมีกำลังซื้อก็คือ
ทำยังไงให้เขามีรายได้ อันนี้เรื่องใหญ่ เพราะว่า
คนไม่มีเงิน ไม่มีกำลังซื้อ เกษตรกรก่อนหน้านี้ก็ย่ำแย่มาตลอด
เพราะ ราคาพืชไร่ผลผลิตทุกตัวตกต่ำมาตลอด ตกต่ำมาตลอด
ขายของได้น้อยลงไม่มีเงินเขาเรียกว่าไม่มีกำลังซื้อ
รัฐบาลจะเอาเงินประมาณสี่แสนล้านเนี่ย ไปทำยังไง
ไปกระตุ้นยังไง ให้เงินในกระเป๋าคนมีมากขึ้น
ให้มีกำลังซื้อมากขึ้น ถ้าคนไม่มีกำลังซื้อ
เปิดอะไรขึ้นมาก็เจ๊งครับ สภาพเศรษฐกิจมันซึมมันหงอย
คนไม่มีแรงซื้อ คำถามข้อที่สอง
แต่ว่าคุณผ่องศรีเนี่ยเน้นเอาเฉพาะธุรกิจ
ที่มีลูกจ้างอยู่ไม่กี่คนซึ่งมีเยอะมากในประเทศนี้
คนเหล่านี้เข้าไม่ถึงแหล่งทุน รัฐบาลออกมาตรการอะไร
อะไรมาก็ได้แต่นั่งฟังมาตรการเขาเข้าไม่ถึงแหล่งทุน
กู้ก็ไม่ได้หลักทรัพย์ก็ไม่มีนโยบายบอกให้กู้ให้กู้ให้กู้กู้
ง่ายกู้สะดวกก็เป็นแต่นโยบายพอไปในทางปฏิบัติจริง
ก็ไม่ค่อยยอมให้กู้ คำถามของคุณผ่องศรีก็คือว่า
ได้ฟื้นขึ้นมาเพราะตอนนี้ กำลังจะล่มล่มสลาย
ขึ้นมาอีกกี่แสนล้านประเทศไทยก็ลำบากครับ
ประเทศไทยก็ลำบาก คำถามของคุณผ่องศรีข้อสองจึงถามว่า
รัฐบาลจะมีแนวทางยังไง ที่จะใช้เงินสี่แสนล้านเนี่ย
ทำไงให้ฟื้นขึ้นมาทำไงให้ยืนอยู่ได้
ทำไงให้เขาได้ประกอบอาชีพได้เขาได้จ้างงานได้
ในท้องถิ่นในชนบท อะไรต่ออะไรต่างเนี่ย
ทำยังไง ถัดมาก็คือคำถามข้อที่สาม
คุณผ่องศรีถามว่า ท่านจะทำยังไงกับคนตกงาน
ตัวเลขคนตกงานเนี่ยเจ็ดล้านถึงสิบล้านคนโดยประมาณ
อันนี้ไม่ใช่ฝ่ายค้านพูดนะครับสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ
ก็ประเมินตัวเลขนี้ สภาอุตสาหกรรมก็ประเมินตัวเลขนี้
นักเศรษฐศาสตร์ผู้ชำนาญผู้เชี่ยวชาญทั้งหลายก็ประเมินตัวเลขเดียวกันนี้
ดรสุภวุฒิสายเชื้อซึ่งว่าเป็นกูรูทางเศรษฐกิจ
ก็ประเมินว่าคนจะตกงานประมาณเจ็ดล้านถึงสิบล้านคน
นี่ยังไม่นับรวมบัณฑิตจบใหม่ ห้าแสนสองหมื่น คน ห้าแสนสองหมื่น คน
ไม่มีงานให้ทำ อ่าแล้วจะทำยังไงนี่คือโจทย์ใหญ่
เพราะว่า ถ้าธุรกิจนับล้านรายมีปัญหา คนตกงานกันมากขนาดนี้
แล้วจะทำยังไงนี่คือโจทย์สามข้อที่คุณผ่องศรีแซ่จึง
ตั้งคำถามให้รัฐบาลตอบ ผมคิดว่าเป็นคำถามง่าย
แต่ว่าจุกเลยครับ จะตอบยังไง
แผนงานที่ทำไว้เนี่ยจะทำยังไงที่จะกู้เศรษฐกิจ
แล้วเมื่อเช้าก็อ่านข่าวยิงอาการหนักเข้าไปอีก ที่ว่าเงินสี่แสนล้านเนี่ย
คบคิดกันนี่เป็นข่าวว่านะ จะให้สส
หัวละกี่สิบล้านไม่รู้แปดสิบล้านเพื่อให้สอสอ
ไปกำหนดว่าในจังหวัดนั้นเนี่ย ควรจะทำอะไรที่เป็นการฟื้นเศรษฐกิจ
เป็นการจ้างงาน ขุดลอกถมคลองถม ถมโน่นถมนี่ขุดนั่นขุดนี่
แล้วแล้วเราก็พบมาว่า ในอดีตงบพวกนี้
มันเอาไปตำน้ำพริกละลายแม่น้ำมันโกงกัน มันชักเปอร์เซ็นต์กัน
สอสอได้เงินไปแล้วก็ไปคุยกับผู้ว่าไปคุยกับนายกอบจ.
ตกลงทำโครงการตามนั้นตามนี้นะ แล้วผมจะเอาเงินมา
แต่ว่าผมต้องมีเท่านั้นเท่านี้เปอร์เซ็นต์นะ คนของฝ่ายปกครอง
ก็ชักไปกี่เปอร์เซ็นต์ คนของนายกอบจอบตก็ชักไปกี่เปอร์เซ็นต์
เหลือเนื้องานหน่อยเดียว แล้วงานก็ไม่ได้อะไรหรอกครับ
ไอ้งบถมคลองลอกคลอง ขุดบ่อขุดดินพวกเนี้ย อีลุยฉุยแฉกหมด
มันจะจ้างงานได้ไหมล่ะ มันจะทำให้เศรษฐกิจฟื้นไหมล่ะ
นี่ก็เป็นประเด็นใหม่ซ้อนขึ้นมา ฉะนั้น ความกังวล
เรื่องของการจ้างงานเรื่องของอัดฉีดเศรษฐกิจที่คุณผ่องศรีตั้งคำถาม
จะต้องเป็นเรื่องที่คอยดู ประเด็นก็คือว่า
มันก็สอดคล้อง กับสถานการณ์ ว่าขณะนี้ตัวเลขคนติดเชื้อในบ้านเรา
โควิดเนี่ยระหว่างคนไทยต่อคนไทยที่เดินชนกันปะปนกันอยู่เนี่ย
ไม่มีใครติดเชื้อแล้วหลายวันแล้ว ที่ติดมาหนึ่งรายวันนี้
ก็มาจากต่างประเทศ คำถามก็คือว่าเราควรจะผ่อนปรน
ให้คนได้ทำมาหากินมากขึ้นได้หรือยังอ้าววันนี้ก็มีข่าวดี
เริ่มวันที่หนึ่งวันนี้ ก็จะมีการคลายคลายล็อกเฟสสาม
การไฟล็อกเขตสามนี่สำคัญครับ แต่ว่าสำคัญว่าคลายล็อกแล้วเนี่ย
ฟื้นไหมล่ะครับ มีคนในวงการบันเทิงมาบอกผม
โรงหนังที่ให้ให้เปิดได้นั่งสองคนห่างไปสี่สามสี่เก้าอี้
แล้วนั่งอีกสองคน ไปดูสิครับโรงหนังเนี่ย
ก่อนหน้านี้ก็ไม่มีคนดูอยู่แล้ว เจออย่างนี้เข้ามาอีก
คนก็ไม่ดูหนังเปิดให้เขาดูหนังได้เนี่ย
คนที่มีหนังอยู่ในมือที่เขาไปซื้อหนังเนี่ย
เขาไม่เอาเข้าโรงครับ ไม่มีหนังจะฉาย
หนังไทยที่สร้างไว้สร้างไว้ เขาก็ไม่เอาเข้าโรงช่วงนี้
เข้าโรงไปไม่มีคนดูเขาขาดทุนหักกันแล้วได้ไม่กี่ตังค์ขาดทุน
เขาไม่เอาคนดู ร้านอาหาร คลายล็อกแล้ว
อย่าไปคิดว่าคนจะแย่งไปกินนะ หลายร้านเนี่ย
คนเจอมาตรการทิ้งระยะห่างไม่เข้าร้าน อันนี้ก็เป็นปัญหาต่อ
แต่ว่าที่สำคัญที่สุดก็คือการผ่อนเคอร์ฟิล
จากตีสามเอ่อจากตีสี่เป็นตีสาม
เขาประมูลซื้อปลากันแต่ปกติเนี่ยตีหนึ่งตีสอง
สะพานปลาคนเยอะแยะไปหมดเลยเดี๋ยวนี้ต้องรอตีสี่
ท่านไปดูตลาดไทยตลาดสดตลาดสี่มุมเมืองสิครับ
ว่าพวกผักพวกปลาเนี่ยเขาเริ่มทำงานกันกี่โมง
ท่านไปดูเขียงหมูเขียงไก่เขียงเนื้อทั้งหลายสิครับ
ว่าเขาเริ่มส่งเขียงเข้าเขียงกันกี่โมงเขาเริ่มค้าขายกันกี่โมง
ไอ้ที่ผ่านมาเนี่ยเป็นอำมพลึกไปครึ่งตัวเพราะเขาทำงานไม่ได้
ท่านไปล็อกเขาไว้ตีสี่ถึงจะเริ่มออกจากบ้านได้
เขาทำงานไม่ทันอันนี้ค่อยดีขึ้นมาหน่อย
ตีสาม ก็แปลว่าสบคเข้าใจวิถีชีวิตของประชาชนมากขึ้น
อันนี้แหละก็ก็คอยดูกันไปฉะนั้น ให้รู้ไว้เลยว่า
ถ้าคนทำมาหากินไม่ได้ ลูกจ้าง กลับไปทำงานไม่ได้
เราจะเดือดร้อนกันไปอีกนานเอาละนี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับ
คุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ ครับขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายด้วยนะฮะ
ขีดเส้นใต้เมืองไทยนะครับ ขอบคุณครับ ครับ ค่ะ